เรื่องนี้เราต้องตามความคืบหน้าต่อค่ะ
กรณีที่เราได้เห็นภาพกันไปแล้วนะคะ
เป็นคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียล
ผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์

กับน้องนักเรียนหญิงคนนึงที่ยังอยู่ในชุดนักเรียน
แล้วก็อยู่ในห้องทำงาน
ตามภาพนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้เห็นคลิปภาพเต็ม

ก็พอจะมองออกว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้น
ก็เป็นลักษณะของการอนาจารย์เด็กนะคะ
คือทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น
เคยไปคุยกับผู้มนุยการโรงเรียนตั้งแต่ต้น
ไปถึงบ้านให้ดูคลิป
ตอนแรกปฏิเสธว่าไม่ใช่ตัวเอง
นักข่าวเราถามไปถามมายอมรับว่าผมเองนี่นะคะ
แต่เขาอ้างว่าเป็นคลิปเก่าเมื่อสองปีก่อน
คนเอาไปโพสต์น่าจะต้องการที่จะดิสเครดิตเขา
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นมุมกล้อง

เขาแค่ช่วยเด็กทำคอมพิวเตอร์

ไปช่วยเด็กในเรื่องของการกดคอมพิวเตอร์เปิดคอมพิวเตอร์
เด็กนักเรียนหญิงคนนี้อายุแค่สิบเอ็ดนะคะ
ผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้ชื่อว่านายนรงวิทย์พาคำ

คือจะเกษียณอยู่แล้วเขาอ้างว่า
เขาจะไปกดคอมพิวเตอร์ให้เด็ก
สุดท้ายเนี่ยถูกตำรวจจับนะคะ
ตำรวจสพบ้านติ้วจังหวัดเพชรบูรณ์รวบตัว
และดำเนินคดีข้อหานักเลยค่ะ
เป็นข้อหาอาณาจารย์เด็กหญิงอายุต่ำกว่าสิบสามปี
ซึ่งเป็นข้อหานักโทษหนักยอมความกันไม่ได้นะคะ
อันนี้ในมุมของคดีอาญา
แต่ว่านายนรงวิทย์คนนี้ใช้ตำแหน่งข้าราชการสี่แปด
และเงินสดห้าแสนบาทขอประกันตัวออกไป
ได้ประกันตัวออกมาแล้วนะคะ ส่วนค่ะ ประกันตัวไปเมื่อวาน
ส่วนในมุมโทษทางวินัยก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบ
เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าทางคณะกรรมการสอบบอกว่าไม่ต้องรอห้าวันเจ็ดวัน
เห็นคลิปภาพแล้วก็ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเลยอะ
เพราะว่าตัวเด็กเองตำรวจให้สหวิชาชีพมาสอบถามเด็ก
เด็กก็ยอมรับ เด็กบอกว่า ภาพที่เห็นเนี่ย ใช่ค่ะ
หนูถูกอนาจารย์จริงตอนนั้นผอเนี่ย
อาจจะเรียกไปที่ห้องทำงานผอทุกเช้าทุกเย็น ใช่
แล้วก็มีการล้วงมีการควักตามร่างกายของหนู
ทั้งส่วนข้างบนและส่วนข้างล่าง น้องเขาบอกว่าโดนแบบนี้มาหลายครั้งนะ
ในเดือนนึงเนี่ยหกครั้งต่อเดือนนึง โดนหกครั้ง
เนี่ยน้องเขาบอกเขาโดนแบบนี้จริงจริง อืม
แต่สุดท้ายนายนรงวิทย์คนนี้ยังคงให้การภาคเศษกับตำรวจนะคะครับ
เขายอมรับว่าในคลิปภาพคือเขาจริง อืม
แต่เขาไม่ยอมรับว่าทำอนาจารย์เด็กครับ
ทั้งที่เด็กบอกแล้วว่าเด็กโดนอนาจารย์จริงคุณผู้ชม
แล้วมันมีเรื่องที่แย่ไปกว่านั้นนะคือก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราเคยสัมภาษณ์นายนรงวิทย์
และนายนรงวิทย์คนนี้ไปกล่าวหาตัวเด็กกับพ่อแม่เด็กครับ
ว่าเป็นโรคร้ายเป็นโรคทางเพศนะคะอืม
แล้วไปกล่าวหาว่าพ่อแม่เด็กเคยติดคุกด้วยเดี๋ยวลองย้อนไปฟังคำสัมภาษณ์ของ

พ่อเขาก็เป็นโรคเอดก็อยู่บ้านนอนอยู่บ้าน อยู่บ้านแล้วแม่ล่ะ
แม่เขาก็ติดคุก นะ ยาเสพติด คดีอะไรติดคุก คดีอะไรครับ อ๋อ
ติดไปหลายปีแล้ว ก็หลายครั้งแล้วอะ
จับไปแล้วก็ปล่อย ชื่ออะไรแม่ เขาเป็นโรคเอดส์ไง
เด็กคนเนี้ยนะ อ๋อเหรอ อ๋อทำไมพอถึงรู้เป็นโรคเอดส์ ครับ
เอาก็แม่เขาเป็นโรคเอด พ่อเขาก็เป็นโรคเอด อ๋อแม่เขาตาย
ก็มันก็ไม่รู้ว่าจะนั่นไง แล้วพ่อแม่ยังอยู่ไหม
พ่อแม่เขาตายยัง แม่เขารู้สึกว่าจะติดคุกหรือไง อ่า
เนี่ยไปกล่าวอ้างเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวทีมข่าวไปคุยกับทางครอบครัวของเด็กนะคะ
เดี๋ยวรอฟังครู่เดียว ใช่ไง นี่คนระดับผอนี่
นี่จะเกษียณอยู่เดือนตุลานี่แล้วนะ
แล้วพูดไปก็มั่วไปเรื่อยบอกว่าพ่อเป็นเอสแม่เป็นเอส
ลูกก็ต้องเป็นเอสก็คือแบบไม่ได้มีหลักวิชงวิชาอะไรเลย
ใช่คือทีมข่าวของเราบอกว่าเหมือนกับจะพยายามกล่าวอ้างว่าครอบครัวเด็ก
และเด็กเป็นโรคร้ายจะไปทำอนาจารย์กับเด็กที่เป็นโรคร้ายได้ยังไง
อะไรแบบเนี้ย ใช่พยายามจะอ้างแบบนั้นไง คือแก้ตัวไปเรื่อย
แต่พอได้ประกันตัวออกมาทีมข่าวของเราตามต่อนะคะครับไม่ปล่อยเรื่องนี้
เราต้องตามให้สุดทางนะคะเราไปถึงบ้านเลยค่ะ ไปถึงบ้านเนี่ย
ไม่มีใครอยู่บ้านมีแค่สุนัขสองตัวอยู่ในบ้านนะคะ
บ้านหลังนี้นะคะ บ้านใหญ่เบอร์เรอเลยค่ะใช่ค่ะ บ้านใหญ่บ้านโตนะ
ไม่มีใครอยู่ปิดเงียบค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณยาย ครับ
ของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีที่ถูกอนาจารย์นะคะคุณยายบอกว่าเสียใจมาก
หลานถูกพอลวนลามไม่คิดว่าพอจะเป็นคนแบบนี้
แล้วเสียใจมากขึ้นไปอีกที่ผอไปกล่าวหาว่าหลานเธอ
ว่าพ่อแม่ของหลานติดโรคร้ายไม่คิดเลยว่าจะได้ยินคำแบบนี้
ออกมาจากปากผอโรงเรียน ไม่รู้ว่าผอพูดแบบนี้ทำไม
อนาจารย์หลานยังไม่พอมาสร้างตราบาปให้กับหลานอีก
มากล่าวหากันอีกอยากถามว่าทำไมเป็นคนแบบนี้
คือยายไม่เข้าใจ ยายบอกกังวลมากนะคะ
ที่ผอคนนี้ได้ประกันตัวออกมาเพราะกลัวว่าได้ออกมาแบบนี้
โอ้โหไม่รู้จะยังไงต่อจะมาข่มขู่ไหมจะยังไงไหม
ยายบอกไม่มั่นใจในความปลอดภัยเลยจริง
ยายไม่ได้ไปทำอะไรให้ขุนเครื่องแล้วทำไมถึงมาประจานครอบครัวยาย
อย่างนี้ทำไมเป็นคนอย่างนั้นทำไมไม่ถนอมน้ำใจบ้าง
ไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้คนเขาเรียนจบมาสูงจนเป็นผอ.
เขาจะมาว่าประจานครอบครัวป้าได้ยังไง อืมคุณยายน่าจะ
ฟ้องแจ้งความไปอีกสักข้อหานะหมินประมาทอะไรแบบนี้นะ
พ่อของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีที่ถูกอนาจารย์นะคะก็บอกว่า
เสียใจที่ผอออกมาให้ข่าวแบบนี้ มากล่าวหาว่าติดโรคร้ายเนี่ย ครับ
ไม่รู้ผอไปเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหนมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะอืม
มันไม่ใช่เรื่องจริงครับลวนลามเด็กยังไม่พอยังมากล่าวหามาใส่ร้ายกันอีก
เขาไม่ยอมแน่แน่นะคะ ทั้งครอบครัวของเด็กโอ้โหทุกคนบอกไม่
ไม่น่าเชื่อว่าคนระดับผอพูดจาแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้
พันธุ์ตำรวจเอกนิคมพรมพิรามผู้กำกับสพบ้านติ้วจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่า
สอบปากคำนายนรงวิทย์ไปเมื่อวานน่ะนะคะเขายังคงให้การภาคเศษ
คือเขายอมรับว่าเป็นคนที่อยู่ในคลิปแต่เขาปฏิเสธ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ลวนลามเด็ก แต่อย่างที่บอกแหละว่าก็เนี่ย ครับ
ได้รับการประกันตัวออกไปทางครอบครัวของน้องผู้หญิงผู้เสียหายเขากลัว
เรื่องของความปลอดภัยเขาไม่มั่นใจจริงว่าหลังจากนี้แล้วยังไงต่อ
พันธุ์ตำรวจเอกนิคมก็เลยบอกว่า ไม่ต้องกังวลค่ะ
ตอนนี้ให้สายตรวจไปดูแลแล้วก็ประสานผู้นำท้องถิ่น
ให้ช่วยดูเรื่องของความปลอดภัยให้แล้วแล้วก็ยืนยันว่าก็จะดำเนินการตามขั้นตอนให้ไม่ต้องกังวล ครับ